ดูความคืบหน้าที่สืบเนื่องจากกรณีที่ เจ้าสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนัก
ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีพระครูประหลัดประพลนศักดิ์นะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดชัดป่าหวายด้วย ที่มีหญิงสาวคนหนึ่งไปร้องหมอปลามือปราบสัมภเวสี
นะบอกว่าโอ้โหเนี่ยถูกหลอกให้ทำบุญ ศูนย์เงินเป็นล้านหนึ่งทวงคืนยังไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วมีแม่ชีร่วมด้วย ล่าสุดมีผู้เสียหายเพิ่มนะฮะ ค่ะ
ผู้เสียหายคนนี้เป็นหญิงวัยเจ็ดสิบห้าปี ชื่อนางสำรานพึ่งแดงอยู่ที่สมุทรปราการ
นี่ฮะคุณยายแล้วนี่เจ็ดสิบห้าปี คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วย
คือคุณยายบอกพอทราบข่าวว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยมาช่วยเนี่ย
เปิดเผยพฤติกรรมของพระรูปนี้แล้วมีคนถูกหลอกเนี่ยยายบอกยายก็โดนหลอกเหมือนกัน
โอ้โหแล้วแล้วฟังเรื่องราวที่ยายบอกยายถูกหลอกทรัพย์ส่งทรัพย์สินเนี่ย
ยายบอกโอ้โหถึงขั้นที่ว่า เจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ย เคยบอกประมาณว่า
จะให้อมนกเขาเจ้าอาวาสอะไรอย่างนั้นเลย อันนี้คำกล่าวอ้างของคุณยายนะฮะต้อง
เดี๋ยวต้องรอฟังทางเจ้าอาวาสเขาด้วยเขาจะว่ายังไงนะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะเรื่องของยายสำรานเนี่ยยายสำรานบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เมื่อปีห้าแปดนะตอนนั้นยายเนี่ยได้ไปเจอกับพระครูประหลัดประพลศักดิ์
เจอครั้งแรกเลยตอนนั้นเจ้าอาวาสเนี่ยมาดูห่วงจุ้ยให้กับเพื่อนบ้าน
อยู่ในชุมชนเดียวกันที่แถวปากน้ำสมุทรปราการ
ยายสำรานแกบอกว่าแกก็เห็นพระรูปนี้แล้วก็ศรัทธา
ถึงขั้นตัดสินใจตามกลับไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ด้วยเลยนะฮะ
ที่สวนพึ่งรัชบุรีเพื่อไปบวชชี
ยายสำรานบอกว่าไปอยู่ปฏิบัติธรรมที่นั่นนานถึงสามปีนะครับ
ปีห้าแปดถึงปีหกศูนย์ ขณะที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในสำนักสงฆ์
พระรูปนี้ก็เริ่มพูดจาหวานล้อมนะหลอกให้ยายสำรานเอาทรัพย์สินที่มีเท่าไหร่
ให้เอาไปฝากไว้กับพระ แล้วก็พูดจาลักษณะหลอกล่อ
ให้เอาเงินที่มีอยู่มาร่วมทำบุญสุดท้ายเนี่ยหมดตัว
ยายสำรานก็บอกแกทำบุญจนหมดตัว
พอหมดประโยชน์เจ้าอาวาสพฤติกรรมเปลี่ยนเลยทีนี้
เคยพูดจาอะไรด้วยดีเนี่ยเปลี่ยนเป็นด่าทอโมโหใช้ถ้อยคำหยาบคาย
บางทีพอพูดอะไรไปต่อว่ามา ก็ บอกกับยายบอก
ถ้าปากว่างมากมาอมนกเขาเจ้าอาวาสไหมอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ยายเขาอ้างนะจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้นะฮะ
ทีนี้ยายก็ยังอ้างว่าจากการสังเกตเนี่ยเจ้าวาดรูปนี้เนี่ย
มีพฤติกรรมเหมือนกับเป็นกลุ่มชายรักชายหรือเปล่า
เหมือนกับชอบไปลวนลามใกล้ชิดพระบวชใหม่
อย่างเช่นเอามือไปจับแถวใกล้เป้า
หรือว่าวางขาของพระบวชใหม่แล้วก็จะให้เงินนะ
บางทีให้พันหนึ่งเอาไปซื้อของใช้อะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ เขาบอกว่าปากว่างนั่นเหรอปากว่างก็อมดิ อม ให้อม เราก็เลยรู้สึกว่า รู้สึกว่าพระพูดอะไรออกมาแบบนี้เขาชอบ
คำเนี่ย ไปกอดไปรูปไปคำ ไปรูปไปคำผู้ชายพระไอ้พระใหญ่พระใหญ่ไอ้ใหญ่อะ บวชพระกะเหรี่ยงอะมันบวชอยู่ ครับ คำตรงไหนครับ
คำเป้าอะคำข้างหน้าเนี่ย ต่อหน้า ต่อหน้ายายเลยเหรอ

ฉันก็มองก็ฉันบอกพระองค์นี้เขาสะดุดอยู่เรื่อยเลย
แล้วพระรูปนั้นที่โดนคลำเป็นยังไง

พระกะเหลี่ยงนะพระองค์เนี้ยที่ทำอะแล้ว
แต่พระองค์นี้เขาชอบเขาไปเซเว่นเซเว่นเขาก็ให้ซื้อของเป็นพันเลย
หมายถึงว่าพระรูปนี้ให้ตังค์พระที่ไปรูปคลำเป้าเขา
เออ คำเป้ากันเนี่ย

บอกว่าถูกหลอกเหมือนกันศูนย์เงินเหมือนกัน
หลานชายของยายนะฮะชื่อมณัฐนะครับ
บอกว่าตอนที่ยายสำรานเนี่ย
ไปปฏิบัติธรรมในสำนักสงฆ์ ที่สวนพึ่งราชบุรีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
สำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนักนะ
คือหลานชายบอกว่าตอนนั้นเขาก็เลยไปบวชด้วย
ไปบวชเก้าวันบวชเก้าวันก็ศึกออกมา
เพราะทนพฤติกรรมของเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ไม่ไหว
คือเขาบอกว่าเขาเห็นว่าเจ้าวาดเนี่ย
มีพฤติกรรมลักษณะพูดหวานล้อมให้ยายของเขา
เอาเงินไปทำบุญถึงขั้นยายเนี่ย
ขายสมบัติเก่าที่เก็บสะสมมาตั้งแต่เป็นสาวจนหมดตัวเลยนะ
เงินสดยายเนี่ยศูนย์ไปสองแสนแปด
สร้อยข้อมือทองคำหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำสองบาทอีกหนึ่งเส้นแหวนทองคำอีก
พระเลี่ยมทองอีกหกองค์ บ้านที่อยู่อาศัยที่ปากน้ำสมุทรปราการอีกหนึ่งหลัง
โอ้โหนี่ฮะหลานชายบอกยายขายจนหมดตัว
พอหมดตัวแล้วไม่มีเงินกลายเป็นเจ้าอาวาสดุด่าเหมือนกับคนหมดประโยชน์
ตอนหลังครอบครัวมารู้เรื่องเนี่ยก็ไปทวงทรัพย์สินคืนจากเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสก็ยอมทำข้อตกลงนะบอกจะชดใช้คืนให้คุณเข็มมาสอน
ท่านผู้ชมดูทรัพย์สินที่หน้าจอเนี่ยฮะ เจ้าสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนัก
บอกว่าจะคืนให้ยังไงรู้ไหม เดี๋ยวจะผ่อนคืนให้เดือนละสี่พันบาท
เดือนละสี่พันบาท ผ่านมาจนถึงวันนี้เพิ่งได้มา แล้วดูเอาของเขาไป

คือว่าเงินมันไม่คล่องตัวแล้ว ก็เลยโดนโดนว่าทีนี้ยายเขาเลยแบบเฮ้ย คืออยู่ไม่ได้แล้วพี่
คือใจคนแก่นะใจไม่ดีแล้วก็เลยกลับมาพอกลับมาเขาก็มีการโทร
ญาติพี่น้องเขาจะเอาเรื่องตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นแล้วตั้งแต่ช่วงปีนั้นแล้วตั้งแต่ช่วงประมาณสองปีแต่ปีที่ผ่านมา
เจ้าวาดเลยบอกว่า เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอนคืนให้เดือน
บอกว่าโอ้โหดวงไม่ดีเดี๋ยวตายไปจะตกนรก
ต้องทำบุญยกช่อฟ้าอะไรพวกนี้

แล้วก็มีแม่ชีเนี่ยมาทวงถึงบ้าน
ก็เลยต้องให้ไปอีกหกแสน
นี่ฮะวันนี้นะครับนี่ฮะนี่คืออดีตแม่ชี
ของสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนักนะฮะชื่อฟ้านะฮะ
นางถิตารีจงอนันต์สุขนะครับ
คือเธอบอกว่าเธอเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายเหมือนกันนะ
สูญเงินไปเป็นแสนเหมือนกัน
ย้อนกลับไปเมื่อปีหกสามตอนนั้นไปทำบุญที่สำนักสงฆ์
แล้วพระเนี่ยทักว่าเคยทำแท้งมาหรือเปล่า

ช่วงนี้ดวงกำลังตกนะมีวิญญาณตาม
แล้วเธอบอกเธอเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วยมันบังเอิญไง

พระเลยแนะนำให้ทำพิธีถวายพานถวายสังขทานโบราณ
แล้วเป็นเจ้าภาพบวชเนรตามกำลังวันเกิด
เธอบอกเธอก็บวชไปสิบเจ็ดองค์แล้วก็บวชชีอีกสิบเจ็ดวัน
ทำบุญสร้างพานบายสีพญานาคเจ็ดเสียนอีกสิบฐาน
โอ้โหเงินเนี่ยหมดไปแสนห้าแต่พระเอาบายสีเนี่ย
มาจัดวันเกิดตัวเธอเนี่ยนะตอนนั้นเธอบอกเธอก็ได้เจอนางสุมาลี
ซึ่งเป็นคนไปปฏิบัติธรรมเหมือนกันพระก็ใช้ให้ทั้งคู่เนี่ย
ทวงเงินกับคุณเก๋คุณก้อยที่ไปร้องหมอปลาคนแรกอะ
เนี่ยเธอบอกเรื่องของเรื่องอะคือหลวงพ่อเนี่ยใช้ให้เธอเนี่ย
กับ คุณยายอีกคนนึงเนี่ย ไปทวงเงินคุณเก๋คุณก้อยที่กรุงเทพ
ตอนนั้นยอมรับว่าก็ไม่ค่อยพอใจนะที่อยู่ดีดีเนี่ยโอ้โห
โยนความผิดให้เธอทั้งทั้งที่พระเนี่ยเป็นคนสั่งให้เธอไปทวงเงิน
เลยอยากฝากถามหลวงพ่อว่าเอ้า ก็เงินที่เขาโอนให้บัญชีก็ชื่อหลวงพ่อ
แล้วหลวงพ่อจะบอกไม่รู้เรื่องได้ยังไงนะที่บอกว่าไม่มีการดูดงดูดวง
ไม่มีการหลอกมีหลักฐานทุกอย่างแล้วอยู่ดีดีจะมาโยนความผิดว่าเธอเนี่ย
เป็นคนไปหลอกคุณเก๋คุณก้อยเธอบอกเธอก็เสียหายนะอย่างนี้
ฟ้าไม่พอใจตรงที่บอกว่าให้เรามาถามว่าเราอยู่ในชุดขาว
เราไปบวชพรามให้เราไปบวชหลวงพ่อไม่อนุญาตให้เราลงมา
เราจะลงมาได้ยังไงมันไม่ใช่กรุงเทพคลองเตยนะคะ
ที่เราจะไปมาได้ราชบุรีกรุงเทพค่ะ
แล้วที่ให้ฟ้าลงมาเพราะว่าฟ้ากับพี่ก้อยคือไปดูดวงด้วยกัน
อย่างนี้ค่ะฟ้าอยากถามหลวงพ่อตรงนี้เลยนะคะ
บัญชีก็ของหลวงพ่อ ไม่ใช่บัญชีฟ้า
แล้วฟ้าบวชพรามไม่ให้ฟ้าลงมาฟ้าจะลงมาได้ยังไง
พระฝากถามแล้วที่แม่ชีบอกว่าที่นี่ไม่มีการไม่มีการดูดวง
ฟ้ามีหลักฐานทุกอย่างแล้วหลักฐานทุกอย่าง
ฟ้าจะส่งให้นักข่าวทุกช่อง
นี่ฮะ ฟ้าก็เลยเอาหลักฐานให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราดูนะฮะ ขาว

นี่ บอกเจ้าอาวาสเขียนให้ระหว่างที่มาดูดวงให้เธอ ก่อนที่จะให้บวชชี
เห็นไหมในกระดาษนี่เขียนตัวลงตัวเลขอะไรพวกนี้
นี่เต็มเลย แล้วจะบอกว่าไม่มีการดูดวงได้ยังไงเธอบอก ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทนายเอ็กซ์นะฮะทนายพุทธิธรคงถาวรเป็นทนายความทีมหมอปลาเนี่ย
บอกว่าทางด้านกฎหมายที่ผู้เสียหายมาแจ้งความเนี่ยตอนนี้ความผิดก็คือฐานช่อโกง
ตอนนี้พระรูปนี้ติดต่อผู้เสียหายมาแล้วบอกว่าจะขอเคลียร์เงินนะ
แต่ในฐานความผิดที่แจ้งความกันไปเนี่ยมันไม่สามารถยอมความได้คดีช่อโกง
ส่วนหมอปลานะครับ อยากฝากไปถึงพระผู้ใหญ่แล้วก็สำนักพุทธนะฮะว่าควรจะมีการตรวจสอบ
เจ้าอาวาสวัดต่างอย่างจริงจัง เพราะมีอดีตพระที่เคยบวชเนี่ยโทรมาเล่าพฤติกรรมให้ฟังว่า
มีการรับจ้างบวชเนรในวัดด้วยนะฮะ อยากฝากถึงพระผู้ใหญ่และ
นักพุทธนะ ทำงานให้คุ้มกับภาษีที่พวกผมเสียให้พวกท่านด้วยอย่าอุ้มโจรไว้และอย่างหนึ่งวันนี้ก็มีอดีตพระโทรมาเล่าถึงพฤติกรรมพระรูปนี้เช่นการบวชเณรเนี่ยสำคัญมากบวชตอนเช้าสึก หลังเพล พรุ่งนี้บวชต่อเพราะมันมีพวกรับจ้างบวชเณรด้วยในวัดนี้ก็อยากให้สำนักพุทธเข้าไปตรวจสอบและจริงหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ตั้งข้อสังเกต
เพราะได้ข่าวมาว่าเจ้าคณะอำเภอกับพระรูปนี้เป็นเพื่อนกัน
อันนี้ก็อยากฝากถึงเจ้าคณะอำเภอด้วยช่วยออกมาชี้แจงด้วย
ว่าทำไมถึงปล่อยให้พระเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
ซึ่งมันไม่สมควรกับ พุทธศาสนาแล้วครับ
เดี๋ยวรอฟังเจ้าอาวาสเขาชี้แจงอีกทีก็แล้วกัน ค่ะ